คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้ากันหน่อยที่เล่าไปเมื่อวานที่สุราธานีค่ะ
ที่มีเจ้าของที่ดินเขาจ้างรถแบ็คโฮลมาขุดจะปรับหน้าดินแล้วก็จะขุดสระอะไรแบบเนี้ย
แล้วอยู่ดีไปเจอรถจักรยานยนต์ฝังดินอยู่
ไปเจอถังแล้วก็มีโครงกระดูกของมนุษย์อยู่ในถัง
สุดท้ายนะคะต้องคุยกับเจ้าของที่ดินหน่อยล่ะค่ะว่าเอ๊ะตกลงยังไงเนี่ยถังใบนี้มีโครงกระดูกมนุษย์อยู่
คือเขาสงสัยว่าเป็นชาวเมียนมาที่หายตัวไปหลายปีแล้วไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
พื้นที่ตรงนี้ก็คือที่บ้านทุ่งเขาโคกหมู่สามอำเภอเวียงสะสุราธานี
นะคะเขาก็เอาแบ็คโฮลมาขุดนะคะขุดลึกลงไปสักแปดเมตร
เจอรถจักรยานยนต์ก่อนสีชมพูดำทะเบียนขอไข่ยอยักษ์ลอลิง
หนึ่งสี่เก้าสุราธานีฝังอยู่ในดิน แล้วก็เจอถังน้ำมันสีฟ้า
สองร้อยลิตรถูกเจาะล่ามโซ่ไว้กับเสาปูน
ในถังมีโครงกระดูก แต่ตรงนี้นะคะมันมีประเด็นที่น่าสนใจนิดนึง
โครงกระดูกที่อยู่ในถังอะ มีแค่ท่อนล่างนะคะ ครับ
เป็นท่อนล่างของมนุษย์ห้าชิ้นมีเสื้อผ้าเปื้อนดิน
มีกระสอบพลาสติกอีกหนึ่งใบคำถามคือแล้วกระดูกท่อนบนน่ะ
แล้วศีรษะล่ะอยู่ที่ไหนไม่เจอนะคะไม่ได้อยู่แถวนั้นด้วย
ตำรวจสพเวียงสะบอกว่าที่ดินตรงนี้
เดิมเป็นสวนยางพาราเนื้อที่ประมาณแปดไร่
นายบุญพัฒน์เพชรส่งอายุหกสิบแปดอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ซื้อมาจากเจ้าของที่ดินเดิมเมื่อปีที่แล้ว
ปรับพื้นที่จะทำเป็นสวนทุเรียนจ้างรถแบ็คโฮมาปรับ
แล้วก็ขุดลอกสระน้ำเก่าแล้วก็เลยเจอโครงกระดูกอะค่ะ
ครับ สงสัยว่าเป็นโครงกระดูกของแรงงานเมียนมา
ที่เคยมารับจ้างกรีดยางพาราในพื้นที่แล้วหายตัวไป
หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
จากการตรวจค้นข้อมูลเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้มีแรงงานชาวเมียนมา
ชื่อในทูลตูอาวหรือนายทักษิณสูงสักประมาณร้อยห้าสิบหกเซนติเมตร
มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้จริงตั้งแต่ปีห้าเก้าอยู่ในขนำ
ใกล้กับสระน้ำจุดที่พบโครงกระดูกจริงเขามารับจ้างกรีดยาง
แล้วเขาก็หายตัวไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ในทูลคนนี้หรือเปล่า วันนี้ตำรวจสภ.เวียงสะก็เรียกอดีตนายจ้างของนายทูลหรือนายทักษิณคนนี้นะคะ
แล้วก็เรียกคนขับรถแบ็คโฮเจ้าของที่ดินเจ้าของรถจักรยานยนต์
มาสอบปากคำคนละชั่วโมงได้ค่ะ นายสุนทรอายุหกสิบแปดปีเป็นนายจ้างเก่า ครับ
ของนายทักษิณที่หายตัวไปอะนะคะก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อปีห้าหก
ก็รับนายทักษิณกับภรรยามาทำงานที่สวนยางพาราตอนนั้นน่ะทั้งสองคนเขามีพาสปอร์ต
ไม่มีเอกสารอย่างอื่นก็เลยพาไปทำเอกสาร
อยากจะให้แบบทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายอะไรแบบเนี้ยก็ที่ทำงานด้วยกัน
ทักษิณก็มีเพื่อนมาหาอยู่บ้างนะคะแต่ก็เห็นว่าเขาทะเลาะกับเพื่อนอยู่เหมือนกันแหละ
ปีห้าเก้านายทักษิณย้ายไปทำงานกับนายบุญพัฒน์อดีตผู้ใหญ่ทุ่งเขาโคก
แล้วก็นำถังน้ำพลาสติกไปด้วยหนึ่งใบนี่ แล้วก็จำได้ว่ารถจักรยานยนต์ที่นายทักษิณขี่
ครับมันก็คือยี่ห้อเดียวกันกับที่ขุดเจอเลย
แต่เหมือนกับเป็นคนละสี ดังนั้นเชื่อว่ากระดูกที่เจอใช่นายทักษิณหรือเปล่าอันเนี้ย
มันไม่แน่ใจเพราะกระดูกที่เจอเหมือนมันกระดูกข้อมันยาวหน่อยอะค่ะ
แต่นายทักษิณเป็นคนตัวเล็กสูงแค่๑๕๖เซนติเมตร
บ้านผู้ใหญ่ปัด มาตัดยางผู้ใหญ่ปัด พอต้นตัดยางไอ้ปัดก็ยังอินอยู่ ตึงข้องจ่ายข้องร้อยแก่ลุงให้ไปชายก็มาคืนหมดก็บอกเขากลับบ้าน คนจะโอจะข้องใหญ่ปัดนั้น ก็ข้องจ่ายลุงให้ไปจ่ายอยู่ จนปวดทั้งน้ำ
อีกคนที่ตำรวจเรียกมาคุยก็คือคนขับแบ็คโฮนะคะนายกฤษดาอายุยี่สิบแปดปีก็เล่าว่าเมื่อวานขับแบ็คโฮ
สระน้ำตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
พอขุดลึกลงไปเกือบแปดเมตรก็เจอรถจักรยานยนต์ก่อน
ก็ขุดต่อเจอถังน้ำมันมีโครงกระดูกอยู่ด้านใน
แล้วถังลักษณะเหมือนกับมีโซ่ล่ามเอาไว้กับเสาปูน
ยอมรับว่าตกใจมากก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบค่ะ ครับ ไม่ได้คิดอะไรมาทีแรกก็คือนึกว่าเขาเขาเขาหลักรถมา
ทีนี้ค่ะรถจักรยานยนต์ที่ขุดเจอเนี่ยนะคะ

ตำรวจตรวจสอบจนรู้ว่าเจ้าของคือใคร
เจ้าของก็คือนางมะลินีปานทัพทิม

แต่เธอบอกว่าอ๋อไอ้รถจักรยานยนต์คันนี้
ขายไปตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ

จำได้แค่ว่าขายให้กับคนงานชาวเมียนมา

แต่จำชื่อไม่ได้ว่าขายให้ใคร
ก็คือเป็นรถที่พี่ขายต่อมาค่ะ

เขาบอกชื่อเล่นได้ไหมครับ

ใช่ไม่ไม่

ตอนนั้นที่เราได้ขายไปอะค่ะขายกับคนไทยหรือพม่าคะ น่าจะเป็นคนคนพม่าคนมอญ

ด้านอดีตผู้ใหญ่บ้านก็เชื่อว่า
กระดูกที่เจอเนี่ยนะคะมันน่าจะเหมือนกับแบ่ง
เป็นสองส่วนคือท่อนบนกับท่อนล่าง
ท่อนบนกับกระโหลกก็อาจจะถูกฝังอยู่ในสระน้ำเหมือนกัน

แล้วก็พาทีมข่าวไปดูสำรวจสระน้ำที่สวนยาง

สระแรกก็คือที่เจอโครงกระดูก
สระที่สองก็เป็นสระเก่าลึกสัก แปดเก้า เมตร

โครงกระดูกส่วนบนกับกระโหลกอาจจะอยู่ในสระแถวนั้นหรือเปล่า

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายทักษิณแรงงานชาวเมียนมา
อยากให้เจ้าหน้าที่มาขุดหาเพิ่มเติมด้วยซ้ำ

ทีนี้ระหว่างบ่อนู้นบ่อนี้ประมาณประมาณโดยประมาณสามสิบเมตรนะ
ผมสงสัย ว่าทำไมเขาพบเฉพาะท่อนล่าง อ่าท่อนบนยังไม่พบไม่เจอ
ผมคาดคณีสงสัยนะคาดคณีว่ากลัวมันแยกสิ่ง
แยกชิ้นส่วนอ่าแยกชิ้นส่วนแล้วมาทิ้งในหมดนี้ด้วยอ่า
สงสัยว่าอย่างนั้น ก็นั่นเออนั่นน่ะใช่ บ่อน้ำ
เพราะผมเจ้าของพื้นที่เจ้าของที่เจ้าของที่ดินเนี่ย
ผมก็ไม่มีปัญหาผมไม่สบายใจเลยจริงนะ
มันทำเหตุการณ์อย่างนี้มันมันมันสะเทือนขวัญมัน
มันมันดังไปทั่วเลยนะทั่วหมดทั่วหมดเลย
คุณผู้ชมคะวันนี้คนงานยังขุดสระน้ำเพิ่มนะคะแล้วก็ขุดเจอเศษชิ้นส่วนมุ้งค่ะ
หนึ่งชิ้นอันนี้ที่เจอเพิ่ม แล้วก็ทีมข่าวเลยไปดูบ้านร้าง ครับ
อยู่ใกล้ใกล้กับสระน้ำที่เจอโครงกระดูกอะค่ะ เป็นบ้านที่นายทักษิณ
แรงงานชาวเมียนมาหายตัวไปอะเขาเคยอยู่บ้านหลังนี้ครับ
นี่นะคะก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องมีเศษใบไม้แห้งปลวกกินหมดละ
มีขวดน้ำขวดเหล้า ก็เหมือนกับไม่มีคนอยู่นานมากแล้วอะค่ะ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของที่เขาบอกว่าเดี๋ยวให้รถแบ็คโฮลให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเพิ่ม
เหมือนกับมาขุดเพิ่มว่า จะเจออะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะครับ
ก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไป ใช่ค่ะ